ทีนี้เดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านในรู
เอ๊ะดิฉันจะเข้าได้ไหมกลัวติดพุงเหลือเกิน
ไม่รู้ว่าต้องเอียงข้างต้องตะแคงยังไงเดี๋ยวดูหน้าร้านก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม
เผินไม่มีใครรู้หรอกว่านี่คือร้านอาหาร
เข้าไปนี่มีที่นั่งด้วยนะคะ ดูสิเห็นไหมคือทางเข้าอะมันเล็กมากมันแคบมาก
ร้านนี้ค่ะอยู่ที่สงขลาค่ะคุณผู้ชมอยู่หน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่
เอาใครที่ไปหาหมอตรงนั้นสังเกตร้านนี้ให้ดีนะคะ
ถือว่าเป็นทำเลทองในการขายของเลยแหละแล้วลูกค้าเนี่ยคึกคักตลอดทั้งวัน
ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลที่อยู่ที่โรงพยาบาลรวมถึงคนไข้ญาติคนไข้เนี่ย
แวะมากินร้านนี้ร้านในรูที่ว่าเนี่ยค่ะเขาอยู่ในซอกตึกแคบ
แล้วข้างในเนี่ยนะเขามีที่ให้นั่งทานแต่เอ๊ะจะสังเกตยังไงอะ
หน้าร้านมันนิดเดียวคุณผู้ชมเห็นหม้อเมื่อกี้ไหมหม้อนี้แหละค่ะ
เป็นหม้อโจ๊กวางอยู่หน้าร้านมองให้ดีเล็งให้ดีนะคะ
แล้วร้านนี้มันกว้างแค่เมตรกับสิบเซนยาวสิบห้าเมตรอุ้ยร้านเขาลึกนะ
คือข้างในเนี่ยมีที่ให้ลูกค้านั่งอันนี้นี่เอาเอาตลับเมตร
วัดให้ดูเลยว่าหนึ่งเมตรกับอีกสิบเซนก็เนี่ยต้องเข้าไปต้องเข้าไปให้ได้ค่ะ
จะตะแคงข้างจะเอียงข้างยังไงก็แล้วแต่ข้างในเนี่ยจุคนได้เต็มที่สิบสองคน
มีโต๊ะให้ลูกค้านั่งสามตัวดังนั้นเวลาจะเข้าจะออกร้านที
เดินเรียงแถวหน้ากระดานไม่ได้นะจ๊ะต้องเข้าแถวเรียงหนึ่งเข้าไปเท่านั้น
แล้วหน้าร้านเนี่ยจะยืนเจ้าของร้านจะยืนอยู่ข้างหน้าคนนึง
ข้างในก็จะมีคนช่วยอีกสองคนเจ้าของร้านคือคุณกาลเนธ
บอกว่าร้านนี้เปิดมาห้าปีแล้วลูกค้าจะเรียกว่าร้านในรู
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่แล้วก็บุคลากรของโรงพยาบาลล่ะค่ะ
ลูกค้าเนี่ยเป็นขาประจำทั้งนั้นเลยจะรู้เลยว่าช่วงไหนโต๊ะว่าง
ช่วงไหนไม่ว่างที่นั่งมันจำกัดจำกัดเหลือเกินนะคะ
เอาฟังคุณกาลเนธเจ้าของร้านค่ะ
เห็นร้านแบบนี้นี่คือเป็นไฮไลท์นะคุณผู้ชม
แล้วถามว่าร้านนี้ร้านในรูขายอะไรบ้าง
เขาขายโจ๊กหมูขายก๋วยจั๊บหมูแล้วก็อาหารตามสั่ง
รวมถึงชากาแฟน้ำปั่นต่างไปได้เลยค่ะ
ตั้งแต่เช้ามืดตีห้าขายยาวไปจนถึงสองทุ่มเลยนะคะ
อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่นั่นเองอาจากหาดใหญ่
เดี๋ยวเราพาไปต่อกันที่แพร่บ้างค่ะตรงถนนสายบ้านปฐุมเหมืองหม้อ
ตรงนี้เนี่ยเขามีร้านตั้งเรียงรายอยู่ตามถนนนะ
เพราะว่าร้านมันติดกับลำน้ำชื่อว่าลำน้ำแม่แคม
ก็จะมีมุมนั่งพักผ่อนแต่หลายคนไปตรงนี้เนี่ย
สะดุดตาร้านนี้ตั้งแต่ชื่อร้านเลยคือผัวละยำ
ดิฉันออกเสียงถูกค่ะคุณผู้ชมลอลิงนะคะผัวละยำ
ซึ่งร้านเนี้ยเขาขายยำสารพัดอย่างเลยคือใครอยากกินอะไรเนี่ย
มีหมดเลยค่ะยำปลาทูลุยสวนยำรวมทะเล
ยำวุ้นเส้นหมูสับยำเล็บมือนางราคาก็อยู่ที่ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะคะ
เจ้าของร้านอย่างคุณนัตติการเนี่ยบอกว่าตั้งชื่อร้านนี้
ผ่านการเห็นชอบจากสามีมาเรียบร้อยแล้ว
ผัวระยำเนี่ยนะพี่ ให้มันเป็นจุดเด่นค่ะ เป็นจุดขายนะคะ มีมันจะได้จำชื่อได้ง่าย ชื่ออย่างนี้สามีไม่ว่าเลย
หุยสามีเป็นฝ่ายสนับสนุน

ทีแรกเราเคยได้ยินคนแซวไงว่าคนละยำ

อาจจะสั่งอะไรมาแต่อันนี้เป็นผัวระยำค่ะ
ดังนั้นใครผ่านไปถนนแถวสายบ้านปฐุมเหมืองหม้อ
ติดกับลำน้ำแม่แคมที่บ้านปฐุมจังหวัดแพร่

ร้านนี้เปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงไปจนถึงสองทุ่ม
สังเกตป้ายหน้าร้านแล้วก็พุ่งตรงเข้าไปได้เลยนะคะ